เขาไปเจอต้นยอป่าแต่ว่าลักษณะของต้นมันเหมือนหญิงท้องแก่
พอเห็นแบบนี้คนก็ต้องไปดูกันหน่อยไปขอเลขกันหน่อย
ไปดูเลยครับไปที่กาญจนบุรีกันก่อน
หวยเข้าไปที่นี่ครับนะฮะแห่ไปส่องหาเลขจากต้นยอป่า
เขาบอกว่าเอ๊เนี่ยดูดิตรงกลางมันป่อง
โอ้โหแต่ขาวโพลนไปด้วยแป้งแล้วคุณ
ท้องเนี่ยมันขาวไปแล้วมันเหมือนผู้หญิงท้องแก่ชาวบ้าน
เขาเรียกว่าต้นยอป่าตั้งท้องนะมีชาวบ้านจำนวนมากเลย
เขาบอกว่าเขาไปถูแล้วเขาเคยได้เลขแล้วไปถูกหลายงวดแล้ว
พองวดนี้ก็มากันอีกต้นยอป่าตั้งท้องเนี่ยมีความสูงแปดเมตรครับ
ขึ้นอยู่ริมถนนทางหลวงสายสองสามสองอะสายสามสองสามนะฮะ
ทางหลวงสายสามสองสามกาญจนบุรีไซโยกช่วงหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบ
ก่อนถึงสามแยกบ้านเก่าตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ส่วนเลขเด็ดโอ้เยอะเดี๋ยวพิมพ์ให้ในเฟซบุ๊คละกัน
นะฮะแต่ว่ามันมีเจ็ดกับแปดโผล่มากับเรื่องของต้นยอท้องแก่แบบนี้นะฮะ
ทีนี้พาไปอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่วัดท่าช้างอำเภอวิเศษชายชาญ
จังหวัดอ่างทองจ้าชาวบ้านเข้าไปนะไม่ได้ไปมือเปล่านะจ๊ะ
พกแป้งไปด้วยจ้าพกแป้งไปด้วยจ้าเอาไปโรยต้นตะเคียน
แล้วคุณเห็นไหมต้นตะเคียนเนี่ยโอ้โหกองเรียงรายนับแล้วเนี่ยสิบสี่ต้น
แต่มีอยู่หนึ่งต้นค่ะคุณผู้ชมเป็นตะเคียนขนาดใหญ่
วัดรอบลำต้นได้ สามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ความยาว สิบเอ็ดเมตรเจ็ดสิบสามเซนติเมตร
มีน้ำหนักมากถึงสิบห้าตันทีนี้ต้องบอกแหละค่ะว่ามันมีมูล
ชาวบ้านก็เลยแห่มาแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาเคยมาขอไง
มาขอแล้วก็ถูกรางวัลส่วนเนี้ยมาส่องนี้ด้วย เลขอะไรเนี่ย
น้ำตาเทียนตาดีได้ตาร้ายเสียเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายดูเอาเองจากคุณผู้ชม
เพราะขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนนะจ๊ะชาวบ้านก็ไปเพ่งหาเลขตามขันน้ำมนต
แบบนี้เนี่ยนะคะแล้วเอาเลขไปเสี่ยงโชคคุณน้ำแข็งค่ะ
คุณจัดให้คนดูหน่อยนะใจเย็นคุณผู้ชมหลายคน
ปากบอกว่าเข็ดแต่พอมีเลขเด็ดก็เอาใหม่อะงั้นเดี๋ยวมีอีกค่ะคุณผู้ชม
ดิฉันพาไปดูต่อค่ะพาไปดูที่ไหนดีคะคุณทัศนัยที่อุทัยใช่ไหม

อุทัยธานีค่ะไปที่วัดเขาถ้ำประทุนที่อำเภอบ้านไร่
ดูสิคะดูเมื่อกี้ที่เห็นเห็นเป็นอะไร
ตะเคียนค่ะคุณผู้ชมอยู่ในเต็นต์เนี่ยต้องตั้งกี่เต็นต์น่ะ
มันใหญ่มากอะค่ะ นี่คือเจ้าแม่ตะเคียนทรายทองศรีประภาภัย มันใหญ่จังอะ
เป็นต้นตะเคียนยักษ์ยาวตั้งสิบแปดเมตรแน่ลำต้นเนี่ยประมาณหกคนโอบ
หรือว่าหกเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรเส้นผ่านศูนย์กลางก็ใหญ่นะจ๊ะ
เมตรที่วัดได้แล้วเห็นเป็นที่เห็นเป็นแบบขาว
อันนี้คือต้นมันใหญ่มากนะทาแป้งหมดกระป๋องแล้วยังได้เป็นแบบ จุดแบบนี้ค่ะ ใส่ท่าเนี่ย
คือเขาก็ไปส่องหาไปถ่ายรูปคุณป้าได้อะไรบ้างบอกดิฉันบ้างสิ
คุณป้าบอกว่าป้าเห็นลูกป้าเห็นสองแล้วก็เห็นแปดลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่มีป้าบอกมามากกว่านั้นอีกเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมใจเย็นดิฉันกำลังพิมพ์อยู่
คือเห็นทั้งเป็นเลขที่เป็นเลขคู่แล้วก็เลขที่เป็นเลขเดี่ยว
เอาไว้ทั้งในเพจไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวีเดี๋ยวพิมพ์ ให้ ใช่
ยังไม่หมดนะไปที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ไปที่บริเวณคลองด้านหลังวัดบ้านขาครีมครับ
เมื่อวานชาวบ้าน สามพัน กว่าคนไปมุงดูการชักลากตะเคียนยักษ์
แล้วก็ทำอันเชิญพิธีการอัญเชิญแม่ตะเคียนทองขึ้นจากน้ำอย่างใจจดใจจ่อ
แต่จังหวะนี้คุณผู้ชมเป็นจังหวะที่รถแบ็คโฮพยายามที่จะเอาลวดสลิงดึงต้นตะเคียนยักษ์ขึ้นมา
ดึงยังไงก็ดึงไม่ได้ครับค่ะชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นแม่ตะเคียนท่านเองอะ
คือดึงจนสลิงขาดชาวบ้านบอกโอ้โหศักดิ์สิทธิ์จังเลย
ชาวบ้านเชื่อว่าแม่ตะเคียนต้องการจะฟังเพลงซึ่งเป็นเพลงโคราช
เหมือนเป็นเพลงประจำถิ่นแล้วอันเชิญขึ้นมา
จังหวะนี้คือจังหวะที่ดึงแล้วก็สลิงมันขาดนะดึงไม่ได้
ก็เลยต้องขับรถออกไปไปรับหมอเพลงครับ
เป็นหมอเพลงโคราชมาร้องเพลงให้เจ้าแม่ท่านนะฮะฟังเป็นเพลงอีกสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยฮะ

ดึงยังไงก็ดึงไม่ได้ทำยังไงทำไม่ได้ก็ต้องเตรียมทำพิธีอีกรอบหนึ่ง
ขณะที่บรรดานักเสียงโชคเองก็อธิษฐานเอาขอแล้วกันเจ้าแม่
ไหนก็มาแล้วขอเลขเจ้าแม่แล้วกันอะไรก็เอาเถอะ
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่กันนะฮะก็เดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวงวดนี้ถูกหรือเปล่า
ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเลขมันไม่ได้ปรากฏอะไรนะ
เพียงแต่ว่าคือเจ้าแม่ยังไม่สามารถเอาขึ้นจากน้ำได้
นะครับติดตามกันต่อด้วยแล้วกันนะฮะ อ่าต่อเนื่องอีกหนึ่งจุดเลยนะคะ
ที่นี่เนี่ยหลายคนบอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับดินแดนวังนาคิน
นี่คุณผู้ชมก็ไปท่องคาถากันแล้วค่ะกายะจิตกายาวาจาจิตตังอาหารวันทาจิตตัง
นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปฐุมานาคี
วิสุทธิเทวีปูเชมิพร้อมกับ ทำไมแบบจริงจัง ทำไมคุณท่องได้อะ
ก็บูชาสิคะเอออ่าคุณผู้ชมแล้วจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ย
เป็นวันของนักเสี่ยงดวงเลยนะค่ะเพราะว่าที่เกาะคำชโนธ
บ้านดุงอุดรธานีเนี่ยโอ้โห นับจำนวนคนกันไม่หวาดไม่ไหวค่ะ
ไปกันจากทั่วทุกสารทิศนะคะแห่ไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปฐุมมาก็คือคาถาที่ฉันท่องเมื่อกี้นั่นแหละ
ดูยอดเงินบริจาค ถูกต้อง เขาบอกว่าต้อง มีสองยอดออดออด
มีสองยอดคุณผู้ชมดูเองนะคะแล้วดิฉันอ่านได้ไหมอ่านได้นะ
เป็นแค่ยอดเงินนี่นับเมื่อวันที่สิบสามสิงหาคม
ยอดแรกเลขที่ออกอ๋อไม่ใช่ จำนวนเงิน เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบแปด บาท จำนวนเงิน
สามร้อยสามสิบแปดนะฮะ อ่า ยอดที่สอง ยอดที่สอง ค่ะ
สี่หมื่นเงินปากนาค อ่าใช่ สี่หมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเก้า บาท
สี่หมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเก้า บาท นี่เขาว่ากันว่าต้องเอาเลข สาม ตัวท้ายของ ยอดเงิน บริจาคเห็นใจซึ่งกันและกันก็
ตีเป็นเลขเด็ดว่ากันแบบนั้น แต่ว่ามันมีคนไปหาเลข ใช่ไปหาเลขเด็ดเลขดังไง
ไม่ต้องบอกแล้วว่าเลขอะไรนะคะ เออนั่นแหละ เลขครอบจักรวาลอะ แต่ไม่มีอะมันหมดแล้ว
แล้วจะบอกว่าแผงลอตเตอรี่ที่นั่นเนี่ยนะประมาณสองร้อยแผงเกลี้ยงเลยค่ะ
เลขดังอะ ค่ะสองสองสองสี่สี่สองประมาณเนี้ย เลขที่หมดก็คือเลขสองสองนะ
เดี๋ยวดูการเตรียมขยี้ตาให้ดีค่ะไม่ใช่แค่หูฟังอย่างเดียวนะคะ
ใครกำลังทำกับข้าวอยู่กำลังแต่งตัวอยู่ละมือละทุกอย่างละตาจ้องหน้าจอก่อนค่ะ
เพราะว่าที่สุพรรณที่วัดไผ่แขกหรือว่าวัดอุทุมพรารามเนี่ย
คือนักเสี่ยงโชคเขาก็ไปกันเยอะจะไปไหว้หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
แล้วก็พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีทีนี้ต้องไปส่องหาเลขเด็ดจากเรือไม้ตะเคียน
เจ้าแม่สบายทิพย์ชาวบ้านเขาบอกอะเขาบอกว่าเห็นตรงกันกับเลขในน้ำตาเทียน
วันนี้นักข่าวเราถ่ายมาให้ดูไหมเนี่ยฮะน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์เนี่ย
คือ ชาวบ้านที่เขาไปดูนะเขาบอกว่าเห็นแบบตรงกันหมดเลยอะ
แล้วให้มาเป็นทั้งเลขเดี่ยวให้มาเป็นทั้งเลขคู่ แล้วบอกเดี่ยวได้ไหม
บอกเดี่ยวเหรอ เอาเหรอ เออมันต้องหลายตัวเนี่ย เออ
เลขเลขคี่ก็มีเลขคู่ก็มีถ้าเกิดเป็นเลขเดียวอะ เออ
เดี่ยวเลขขี้ก็มีสาม มีสามมีห้ามีหกมีแปดสารพัดแหละครับ
อันนี้เซียมซียักษ์ค่ะคุณผู้ชมคืออันนี้เป็นชาวบ้านที่เขามาจากแถวรัฐกระบังเลยนะ
เขย่าเซียมซียักษ์แล้วเมื่อกี้มองไม่เห็นนะว่าได้เลขอะไรอะ นายต่อศักดิ์ ชาวปทุมธานีเนี่ย
ก็เอาก๋วยเตี๋ยวไปตั้งโรงทานเลี้ยงชาวบ้าน เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่ขันน้ำมนต์
ฉันเห็นชัดมากเลยอะค่ะแล้วมันก็ตรงกับในสคริปต์ด้วยเอ๊ะหรือว่าวันนี้ดิฉันจะรวย
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมคะคือบอกก่อนนายต่อศักดิ์เนี่ยเขาเอาก๋วยเตี๋ยวไปตั้งโรงทานเลี้ยงชาวบ้าน
งวดที่แล้วเนี่ยเขาถูกลอตเตอรี่ได้เงินรางวัลห้าแสนกว่าบาทแล้วรอบนี้ก็เลยมา
มาอีกมาอีกเดี๋ยวคุณพิมพ์เนอะพิมพ์ยังไม่หมดฮะไปต่อที่อาสมฤษี
ริมถนนบางปะอินบางบัวทองที่อำเภอบางใสพระนครศรีอายุทยา
คักเหมือนกันชาวบ้านแวะเวียนไปส่องดูเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนอ่างน้ำมนต์เหมือนกัน
ค่ะนะฮะโอ้ยอันนี้เลขเยอะมากผมอ่านไม่หมดเพราะมันเยอะเหลือเกิน
มันมีเลขตัวเดียวลอยขึ้นมาเด่นเหนืออ่างน้ำมนต์เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพเอาละกันเนอะ
แล้วก็ยังพากันไปไหว้ขอนี่นี่มันชัดไปไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไม่ต้องพิมพ์แล้วแคปหน้าจอเลยแคปหน้าจอเลยคุณผู้ชม
มันน้ำตาเทียนที่มันอะไรเนี่ยมันชัดจังเลย เออเหมือนเป็นกระดาษสีตัดแล้วก็เอามาลอยเลย
แปะเอาไว้ให้แบบนี้ก็พากันไปดูแล้วก็ขอขอพรจากอ่า
ปู่ฤษีพรมมาศพรมเมษแล้วก็กุมันเจ้าสัวเหง
เพื่อขอโชคลาภกันไปนะครับแล้วก็ทางด้านของนายนัท
พัฒน์อรุณภูประเสริฐผู้รับเหมาเขาบอกว่าเขาได้เลขเด็ดจากที่นี่
อ่างน้ำมนต์นี่แหละนำไปเสี่ยงโชคถูกเลขท้ายสองตัวมาเจ็ดสิบใบงวดที่แล้ว
ได้เงินมาแสนกว่าบาทนะฮะทีนี้ก็เลยมาเป็นเจ้าภาพในการร่วมสร้างสารา
เฮงละกันแล้วงวดนี้ก็มาอีกเผื่อได้อีก

หลายคนก็บอกว่าไม่มีมูลหมาไม่ขี้นะเพราะอะไรไปขอแล้วสมหวังไงก็เลยกลับไปนะคะ ไปแก้บนด้วยก็ นำของเส้นไหว้เนี่ยไปแก้บนนะคะมีอะไรบ้างล่ะไหว้ไข่ทั้งทีก็มีของเล่นเด็กหนังสติ๊ก เขาเคยได้ไง อืม
รถขนาดเล็กใหญ่แบบนี้แล้วจะบอก
ค่ะคุณขาแสดงว่ามีคนสมหวังกันเยอะ
หนึ่งในนั้นก็คือนางสาวมาลัยพิมพ์น้อย

เป็นหนึ่งในผู้สมหวังบอกว่าถูกสลากินแบ่งรัฐบาลสิบห้าใบ
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
รวมเป็นเงินสามหมื่นบาทก็เลยมาแก้บนส่วนนี้ค่ะ
นี่คุณผู้ชมผ้านี้ก็คือเขาจุดประทัด
ผ้าเนี่ยมันจะตกลงมาถูกไหม ชัดเจนไหมล่ะ
ไม่ต้องบอกแล้วไม่ต้องบอกแล้วเพราะเดี๋ยวฉันอ่านแล้ว
ถ้าเกิดว่ามันเลขเคลื่อนเนี่ยโทษดิฉันอีกดูเอาเองนะคะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาเลขนี้ในภาพเมื่อสักครู่เนี่ย
ไปซื้อแล้วก็ถูกอีกเดี๋ยวจะกลับมาอีก
เดี๋ยวจะจัดให้จัดหนักกว่าเดิมด้วยผมดูเลขที่เขาโชว์เมื่อกี้
ตรงกับหลายสำนักที่เราอ่านไปเลยนะ

อะอีกที่หนึ่งก็ที่เดิมนี่แหละคุณใช่ไหมที่วัดสว่างอารมณ์ใช่ไหม

ก็ไปขอพรพระเงินพระทอง

ที่ให้โชคให้ลาบอย่างต่อเนื่อง
ทีนี้มันมีชาวนนทบุรีค่ะ

เขาก็มาร่วมพิธีนี้เขาบอกว่ามาสี่ครั้งแล้วนะ

ผมก็จะเอาสิ่งของต่าง

ก็ทั้งไข่ไก่สดทั้งข่าวสาร

แล้วก็หยิบแบงค์

เขาให้มาหกตัวเลยจ้า

มันตรง แต่เขาบอกว่ามันเป็นเลขแบงค์ยี่สิบไง
เขาสุ่มมาแล้วเราพูดได้เปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน

พิมพ์ดีกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวไปพิมพ์ให้ค่ะ พิมพ์ดีกว่าพิมพ์ดีกว่านะฮะ

เพิ่งมาออกรายการเรื่องนี้ต้องขยาย
ประกาศฟันทงว่าเลขดังสุดสองสองไม่ออกแน่
พี่มนต์สิทธิ์บอกว่าถ้าเกิดว่าสองสองออก

แล้วเขาบอกว่าหากเลขนี้ออกอย่างที่คุณบอกจะเลิกเล่น
แล้วเขาบอกว่างวดนี้เขาชอบสามสี่มากกว่า
เขาพูดเองนะอันนี้ผมไม่ได้พูดนะอันนี้คนมนศิษย์พูดนะ
มันไปตรงกับเลขของไทยรัฐเลยอะ
เมื่อกี้เหรอ มหาทักษะพยากร ใช่ ใช่ อันนี้บอกเลขมหาทักษะพยากรณ์ได้คุณผู้ชม
สองแปดหกสามสี่อันนี้ ไปจับเอาเองนะฮะ
คุณมนต์สิทธิ์สามวันก่อนเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊คเป็นภาพที่ถ่ายคู่กับแผงลอตเตอรี่ครับ
แล้วก็ถ่ายคู่กับโบกี้รถไฟเลขเก้าสี่สามด้านหลังเขาเนี่ย
ข้อความเขียนว่าขอเหมาหมดเลยละกันถาดนี้สิบหกสิงหาคม
มีแน่ตามเลขที่เขาบอกไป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
อย่าลืมสามตัวตื๊ดและตื๊ดพนะ
นี่ บรรทัศน์สุดท้ายในเฟซบุ๊คเขา
นี่ นะฮะ ดูเองผมพูดไม่ได้ ค่ะ
อีกคนนึงตัวแม่แล้วกันอีกคนนึงเมื่อกี้ตัวพ่อนะ
ตัวแม่คุณสิริพรอำไพพงศ์หรือแม่นาง
งวดนี้คืองวดก่อนเขาเพิ่งถูกไปรางวัลที่ห้าเนอะสิบห้าใบสิบห้าใบ
แต่แฟนเพลงที่แห่ตามไปดูป้ายแดงของคุณแม่เขาหน่อย

คนตามป้ายแดงแต่ว่าชวดไปไม่ถูก
ทีนี้เปลี่ยนเป็นป้ายขาวคนก็เลยยังตามอยู่
ทะเบียนรถนหนูขอไข่แปดหนึ่งแปดเก้าครับ

เขาเปลี่ยนจากป้ายแดงมาเป็นป้ายขาวแล้ว
แล้วคนก็ตามไปดูสิตามไปดูว่า

แถมยังเป็นคันที่นั่งไปทำบุญบ่อยด้วย
แฟนก็แบบแหมดวงแม่นางต้องมาแน่แหละงานนี้
ดิฉันว่าทะเบียนรถเนี่ยมันเหมาะกับดิฉันมาก
นขอย่อมาจากน้ำแข็ง

เลขทะเบียนรถอันนี้แปดหนึ่งแปดเก้าซื้อมาสิบใบ

แม่งวดนี้ขอให้หนูโชคดีเหมือนแม่นะ
เออ นหนูขอไข่แปดหนึ่งแปดเก้าทะเบียนอุดรธานี
ย้ำว่าการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อหวยด้วยนะครับ

คือสิ่งที่ต้องมุ่งมั่นตั้งใจก็คือขยันทำงานนั่นแหละ
แต่เอาจริงนะลอตเตอรี่ก็เหมือนดวงจันทร์
รู้ว่ามีรางวัลแต่เอื้อมไม่ถึงสักที

นี่เขากางเป็นพัดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคือ
คือลอตเตอรี่ของเขาเนี่ยกางออกมาได้แบบ
เดี๋ยวช่วงบ่ายรู้กัน สะกิดถามหน่อย เลขอะไรวะเนี่ย
เหมือนที่ออกกันไปแหละมีเลยครับ
จริงป่ะจริงครับคุณผู้ชมจะบอกว่าเขาถูกเกือบทุกงวดเลยนะ

ใครที่ฟังข่าวแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันจดไม่ทันเลยอะ
คุณทัศนัยคุณรสลินคุณอาริยามันเยอะมาก
ใจเย็นค่ะอาริยากำลังรีบพิมพ์ให้อยู่ค่ะ
แต่พิมพ์ช้าไปบ้างอย่าว่ากันเพราะว่าต้องอ่านข่าวด้วย

แล้วจะบอกว่าใครที่ถูกรางวัลเนี่ย
นำเงินส่วนหนึ่งมาจ่ายค่านิ้วล็อกให้คุณอริยาด้วยนะคะ

หน้าจอของเราถ่ายท่อสดให้ชมกันนะครับ ค่ะ